ประเด็นร้อนทางการเมืองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหนีไม่พ้นเรื่องของคุณสมบัติของคณะกรรมการองค์กรอิสระ ซึ่งหลังจากนี้จะต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะ
มีการแสดงความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยที่ไม่เห็นด้วยนี่บอกว่าเกณฑ์สูงไปหรือเปล่า
และเกณฑ์ที่วางไว้มันจะเกี่ยวข้องกับการทำงานจริงหรือเปล่านะคะแล้วก็มีบางคนคณะกรรมการบางคนนะคะ
อาจจะมีเกณฑ์ที่ไม่ตรงกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็เป็นได้
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ร้อนมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
แล้วก็จะต้องร้อนต่อเนื่อง

เรื่องขององค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะยิ่งมีอำนาจ มากกว่ารัฐธรรมนูญฉบับเก่า
ฉะนั้นจะต้องร่อนตะแกรงเอาคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ครบถ้วน
คุณสมบัติทางการศึกษาคุณสมบัติทางตำแหน่งอะไรต่างเนี่ย
ไม่สำคัญเท่ากับคุณสมบัติทางจิตใจ
คือต้องมีความเป็นกลางตรงไปตรงมาซื่อสัตย์สุจริต
ถ้าองค์กรอิสระไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่มีความเป็นกลางยุ่งเลยครับ
เพราะองค์กรอิสระเหล่านี้สามารถจัดการกับคนที่มาจากการเลือกตั้ง
ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยคนมาจากการเลือกตั้ง ถือว่าสำคัญและยิ่งใหญ่
แต่ว่าอำนาจขององค์กรอิสระ จัดการกับคนพวกนี้ได้หมด
ถอดถอนได้ เอาเข้าคุกได้ ไม่ให้ดำรงตำแหน่งภายในกี่ปีกี่ปีได้หมด
มีคนเปรียบเทียบว่าประชาชนเลือกกันมาไม่รู้ตั้งกี่แสนเป็นล้านล้าน
แต่ว่าคนไม่กี่คนเท่านั้นในองค์กรอิสระ มาตัดสินจัดการกับคนที่ประชาชนเลือกมา
ฉะนั้นความเป็นกลางตรงไปตรงมาจะสำคัญที่สุด
มิฉะนั้นก็ยุ่งอีกผมพูดมาตลอดว่า คนเหล่านี้ ต่อให้มีคุณวุฒิมากน้อยแค่ไหน
จบปริญญาเอกมีด็อกเตอร์มากี่ใบ มีความชำนิชำนาญด้านกฎหมายมาแค่ไหน
แต่ว่า ถ้าใจไม่ตั้งมั่นอยู่บนความเที่ยงตรงการเมืองก็ยุ่งเหยิงอีก

การเมืองต้องการความยุติธรรม
ฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องของคุณสมบัติ ที่ว่า
ก่อนจะมาเป็นองค์กรอิสระ
ภายใต้รัฐมนุนฉบับเก่า
แล้วพอมาถึงรัฐมนูลฉบับใหม่

แล้วก็อาจจะมีปัญหาก็คือไม่ตรง
ที่มาโดยรัฐมนูลฉบับเก่า
ไม่ตรงกับคุณสมบัติในรัฐมนูลฉบับใหม่

หลายฉบับเขาเริ่ม เริ่มส่องกล้องดูกันแล้วนี่ครับ
ว่า บรรดา สี่ห้า องค์กรอิสระ
มีที่ไหนบ้างที่คนจะขัดคุณสมบัติ
เขายกตัวอย่างเช่น สารรัฐมนูล
ตุลาการสารรัฐมนูลเนี่ย
ที่อาจจะมีปัญหาเขาใช้คำว่าอาจจะมีปัญหาคุณสมบัติ
ตามรัฐมนูลใหม่ก็จะประกอบไปด้วยคุณทวีเกียรติมีนักกนิต
นี่มาจากสายคุณวุฒิด้านนิติศาสตร์
อาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์จากสายผู้ทรงคุณวุฒิด้านรัฐศาสตร์

ซึ่งได้รับโปรดเกล้าเป็นศาสตราจารย์ไม่ถึงห้าปี
ในขณะที่เข้ารับการสัญหา
ฉะนั้นถ้าเป็นศาสตราจารย์ไม่ถึงห้าปี
รัฐมนูลใหม่กำหนดไว้ต้องอย่างต่ำห้าปี

หรืออย่างคนดังอย่างอาจารย์จรรย์ภักดีธนกุลเนี่ย
มาจากสายผู้ทรงคุณวุฒิด้านนิติศาสตร์
ได้รับโปรดเกล้าเป็นศาสตราจารย์พิเศษ
แล้วในร่างรัฐมนูลฉบับใหม่เนี่ย
ไม่ระบุชัดก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคุณสมบัติ
ของตุลาการสารรัฐมนูลหรือองค์กรอิสระอื่น
ฉะนั้นอยู่ได้หรือไม่
ขึ้นดูดุลยพินิษฐ์ของคณะกรรมการสัญหา
นี่ตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ถัดมาก็กรกตคณะกรรมการเลือกตั้ง
นี่ก็สำคัญเพราะว่าคุณจะไปตัดสินคนอื่นเขา

ที่อยู่ในข่ายมีปัญหานี่
นี่ก็คนเก่งครับดรประวิทย์รัตนเพียร
แต่ว่าจะมีปัญหาเพราะว่าเคยดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการแผ่นดิน
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลา ห้าสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยา ห้าหก
แล้วก็ไปเข้ารักษณะต้องห้ามว่าเคยดำรงตำแหน่งกรรมการในองค์กรอิสระ
แล้วก็เคยเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ปีสี่แปด
แล้วก็ถอยออกมา ตามกฎหมายใหม่บอกว่าต้องพ้นจากข้าราชการการเมืองมา
มาเท่านั้นเท่านี้ปีนี่เข้ามา มาเพียงเจ็ดปี
ฉะนั้นถอยมาจากข้าราชการการเมืองมาเพียงเจ็ดปี
ก็จะขาดคุณสมบัติ คนดังอีกคนหนึ่งอะอาจารย์สมชัย
ศรีสุธิยากรเนี่ย เจ้าตัวเขายืนยันว่า ก่อนที่เขาจะดำรงตำแหน่งกกต.
เนี่ย เขาเคยทำงานในองค์กรเอกชนตรวจสอบการเลือกตั้ง
ชื่อว่าองค์กรกลาง รวมเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีหรือมากกว่านั้น
ฉะนั้น เขาเขามีมีคุณสมบัติครบ
เพราะว่าในคุณสมบัติรัฐมนูลฉบับใหม่เนี่ยบอกว่าต้องเป็นผู้ทำงาน
หรือเคยทำงานในภาคประชาสังคมมาเป็นเวลามาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี
ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าคณะกรรมการสัญหาชุดนี้จะว่ายังไง
จะจะพิจารณาเป็นยังไง
แล้วชุดหนึ่งอ้าวปปช.
ปปชเนี่ยจะมีปัญหาคุณสมบัติเยอะเลย
เอาตัวประธานก่อนเลยพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจเนี่ย
เพราะอะไรก็เพราะว่า
เคยดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองให้พลเอกประวิตรนี่แหละ
ก็เข้าข่ายลักษณะต้องห้ามดำรงตำแหน่ง
กรณีเคยเป็นข้าราชการการเมืองในระยะเวลาสิบปี
นี่ก็แบบเดียวกับกับดรประวิทธิ์
คือถอยออกมายังไม่ถึงสิบปี
แล้วก็มาเป็น มาเป็นกรรมการปปชแล้วเป็นประธานซะด้วย
นรงรัฐอมริต ก็อยู่ในข่ายมีปัญหา

ตอนเคยดำรงตำแหน่งรองเลขาปปช.
ซึ่งถือว่าเป็นระดับสิบในปีห้าสอง
แต่เมื่อตำแหน่งดังกล่าวไม่ได้เป็นหัวหน้าหน่วยงาน
จึงไม่มีอำนาจเทียบเคียงกับอธิบดีได้
แล้วพอมาเป็นเลขาปปชเอาล่ะคราวนี้ก็เป็นระดับสิบเอ็ดเทียบเท่าอธิบดี
แต่เมื่อนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งดังกล่าวจนเข้าสัญหา

ฉะนั้นก็อาจขาดคุณสมบัติอีก
นี่ นี่คือสิ่งที่ต้องลุ้นถามว่าใครจะเป็นคนตัดสินพวกนี้
จะมีคณะกรรมการสัญหา
สปอร์ตไลท์ส่องกล้องดีดูทีละคนทีละคน
ใช่หรือไม่ใช่อยู่ต่อได้ไหม

นี่เป็นคุณสมบัติในทางวิชาการในการดำรงตำแหน่ง

คณะกรรมการสัญหาต้องสืบประวัติให้ดี
เอาคนที่เป็นกลางทางการเมืองมาให้มากที่สุด
ต่อให้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามคุณลักษณะครบทุกประการ
แต่ขาดความเป็นกลางขาดความซื่อตรงทางการเมือง
ขาดความสุจริตตรงไปตรงมายุ่งอีกครับ
ยุ่งอีกทะเลาะกันอีกเดินขบวนกันอีกวุ่นวายกันอีก
ฉะนั้นองค์กรอิสระจึงมีความสำคัญที่สุด
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องเรื่องเล่า รอบกำแพงวัง
เมื่อวานนี้คนที่เข้าไปสนามหลวง ไปสักการะพระบรมศพ
เขาก็ตื่นเต้นกันครับเพราะว่า
มี มีพระเอกคนดังเขาตั้งใจมาเลยนะครับ
เรื่องเล่นเป็นเจ้าชายสิทธะเนี่ย
ในเรื่องพระพุทธเจ้านี่แหละ
นี่เข้ามาเมืองไทยชื่อ ฮิมมันชูโซนิ
คนนี้ เขาเดินทางมากราบศักระพระบรมศพ
ภาพที่เห็นเนี่ยเขาไปลงนามถวายศักระออนไลน์ที่
เต็นต์ของสำนักงานส่งเสริมธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
ไปร่วมลงนาม ถวายความสักการะ ผ่านออนไลน์
แล้วก็ ก็อยู่ง่ายมาง่ายเลยนะครับ
รถเข้าออกลำบากก็เป็นภาพที่คนไปเห็นเมื่อวานนี้เขาก็
เขาก็มีความประทับใจ แล้วก็คนก็กรี๊ดกันเยอะว่า
เป็นพระเอกหนังที่คนไทยรู้จักเพราะว่า
เคยเคยมาฉายหนังของเขาเคยมาฉายในเมืองไทย
อีกบรรยากาศหนึ่งเมื่อวานที่เป็นข่าวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
วันนี้เกือบทุกฉบับในโทรทัศน์ในไทยรัฐทีวีด้วย
คือได้เห็นภาพที่เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ครับ
วันนี้ทรงใช้พระนามย่อพลในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเล่นกับเด็กตาบอด
คือเมื่อวานนี้มี มีบรรดา ผู้พิการทางสายตาสามร้อยคน
และจิตอาสาร้อยคนจากสมาคมโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ
มาร่วมกันสักการะ พระบรมศพ
นายรัชตะมงคลอุปนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอด
บอกว่าโรงเรียนสอนคนตาบอดถือกำเนิดขึ้นมาด้วยแนวพระราชดำริ
ที่ทรงเห็นคุณค่าของผู้พิการทางสายตา
ที่สามารถมีศักยภาพในการเรียนหนังสือไม่ใช่อยู่บ้านเฉย
แล้วตอนหนึ่ง คุณรัชตะเล่าว่า
สมัยก่อนเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จไปทรงเยี่ยม
นักเรียนผู้พิการทางสายตาบ่อยมาก
หลายครั้งที่พระองค์โปรดที่จะเล่นกับเด็กๆพิการทางสายตา
แต่ว่าพระองค์จะส่งสัญญาณไปยังอาจารย์ที่สายตาปกติว่า
อย่าไปบอกเด็กนะ ว่าพระองค์เป็นใคร
แล้วก็เวลาคุยกับเด็กๆเนี่ย จะใช้ชื่อว่าพล เล่นกับเด็กๆ
แล้วก็ยังเป็นพระอาจารย์สอนวิชาดนตรีให้แก่ผู้พิการทางสายตาอีกด้วย
แล้วทุกปีเนี่ย จะทรงพระราชทานเลี้ยง อาจารย์นักเรียนผู้พิการทางสายตา
ที่พระราชวังพญาไทแล้วจัดงานเลี้ยงปีใหม่
ในพระตำหนักจิตรลดารโหฐานให้แก่นักเรียนสอนคนตาบอดเป็นประจำ
เขาจะมีความประทับใจต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผมเคยไปทำรายการโทรทัศน์เมื่อในหลวงครองราชหกสิบปี
ได้เคยไปคุยกับคนตาบอดกลุ่มหนึ่ง

ผมจำไม่ลืมจนวันนี้ก็คือว่า
เขาบอกว่าถ้าเขาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ย
เขาขอว่าเขาขอให้เขามีโอกาสเห็นเพียงหนึ่งวัน
ให้สายตามองเห็นได้หนึ่งวัน

แล้วหลังจากนั้นกลับไปบอดอีกเหมือนเดิม

เพราะเขาอยู่ในโลกมืด

ฉะนั้นก็เป็นความประทับใจ
เมื่อวานนี้ที่ได้เห็นคนตาบอดไปที่นี่

เขียนถึงผู้พิการทางสายตา
เราอยู่กับจินตนาการ
เราวาดหน้าพระองค์ท่านในสมอง

ดำถูกจำจอง เคยมุ่งหวังใฝ่ปองจะได้ดู
เรารู้ ว่าในห่วงในหลวงห่วงพวกเรา เคยรับสั่งให้ทนเอาให้ยิ้มสู้
วันนี้หมายจะมายิ้มให้ท่านดู แต่น้ำตากลับไหลพรูหน้าพระองค์
ผมจะปิดท้ายด้วยเพลง ยิ้มสู้ เพลงพระราชนิพนธ์ที่ทรงมอบให้กับ
บรรดาผู้พิการทางสายตาทั้งหลายครับ
ขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป
จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ฝ่าแล้วทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ
โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอยากรั
มเกรง ตั้งชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง
ใหญ่นึกกลัวว่าเกรงยิ้มสู้